คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนนางเลิ้งได้รับแจ้งว่า
มีรถตู้พุ่งชนเชิงสะพานที่สะพานพระรามแปดนะคะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บสองคนนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะคนที่เขาบาดเจ็บแล้วเขารอดชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเห็นเลยว่าคนขับรถตู้ขับแบบสายเหมือนรถลื่น
แล้วก็พุ่งไปเลยพุ่งไปชน
พอไปตรวจสอบที่พื้นมันมีแบบคราบน้ำมันอยู่ที่พื้น
ก็เลยคาดว่ารถขับไปแล้วก็ที่พื้นถนนมีคราบน้ำมัน
ลื่นจนเสียหลักจนรถพุ่งไปชนแล้วมีคนตายเนี่ยค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นจุดถนนวิสุทธิกษัตริย์ขาเข้านะคะ
มุ่งหน้าแยกจอปรห่างจากแยกสัญญาณไฟจราจรประมาณร้อยห้าสิบเมตร
คือแบบเสยอัดติดอยู่ใต้เชิงทางขึ้นสะพานพระรามแปดอะค่ะ
หลังคารถด้านคนขับยุบไปครึ่งคันนะคะ
นี่แหละค่ะคนขับก็เลยเสียชีวิตคาที่
นายเอกลักษณ์อึ่งผิวอายุห้าสิบเก้านะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะหน้าที่นั่งคนขับเลย
สภาพศพก็คือหลังคายุบลงมากดทับร่างอะค่ะ
นางจันซีราขันเยี่ยมอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นผู้โดยสารที่มากับรถตู้นะคะ
เล่าให้ฟังว่าตัวเองกับเพื่อนบ้านและคนขับรวมทั้งหมดเก้าคน
เมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมามาจากชัยนาธค่ะ
จะไปตลาดโบเบ๊ซื้อเสื้อผ้าไปขาย
ตอนเกิดเหตุทุกคนก็หลับอยู่นะคะ
แต่รู้สึกตัวว่าเหมือนรถตู้สายแบบเวียงเหมือนลื่นนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนขับรถตู้ร้องตะโกนด้วยนะคะว่าเฮ้ยเฮ้ย
แล้วรถตู้ก็พุ่งไปชนใต้สะพานเลย
ทำให้เพื่อนที่นั่งอยู่ที่เบาะโดยสารคู่หน้า
หลังคนขับอะนะคะได้รับบาดเจ็บไปสองคน
คือหัวแตกถูกเศษกระจกบาด
ซึ่งก็คือนางชวนชมโฉมเชิดอายุสี่สิบ
และนางเฉลิมรักสนิทอายุ๔๙
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกลาง
คนขับรถตู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
นายสมเจตหมวกทองอายุสามสิบสามคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าเขากับรถตู้เนี่ย
เดินทางพร้อมกันมาจากจังหวัดชายนาฏ
เขาใช้รถส่วนตัวขับตามรถตู้มาค่ะ
พอขับวิ่งลงมาจากสะพานพระรามแปด
จอดติดสัญญาณไฟแดงที่แยกวิสุทธิกษัตริย์

พอไฟเขียวปุ๊บรถตู้ก็ออกตัวปั๊บ
เขาขับตามหลังมาเขาเห็นเลยว่ารถตู้
สายไปสายมาแล้วก็ไปพุ่งชน

ว่าถนนลื่นมากที่เขาขับรถเก๋งตามมาค่ะ
ถนนลื่นมากจนเกือบจะควบคุมรถของเขาเองไม่อยู่
เขาก็ชะลอจอดข้างทางแล้วก็ลงไปดูที่รถตู้

ยังมีร่องรอยการชนที่ใต้สะพานอยู่เลย
นี่ แล้วก็เลยไป
ก็มีเจ้าหน้าที่เอาทรายไปโรยกลบคราบน้ำมันบนถนนวิสุทธิกษัตริย์แล้วนะคะ

นายอาดำบางใหญ่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บและผู้เสียชีวิต

เล่าให้ฟังว่าได้รับแจ้งก็เลยรีบไปช่วย
ตอนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปบนถนนจะไปช่วย
รถเขาก็ลื่นเหมือนกันปัดไปปัดมาเหมือนกัน
เพราะมีน้ำมันอยู่บนถนนเกือบลื่นล้มอะค่ะแล้วก็มืดด้วยค่ะ
เห็นก็ รถผ่ากลางหลังคาแล้วก็พวกหลังคานี้มาทับคอ
รู้สึกว่าจะคอผิดรูปด้วยนะคอหักเพราะหน้าตาบวมเมื่อคืนนี้
แล้วหลังจากนั้นผมก็แจ้งเข้าไปที่ศูนย์มูลนิธิปอยตึง
ให้นำรถอุปกรณ์ตัดทาง เพื่อมาช่วย ผู้เสียชีวิตออกจากรถ
มันเป็นเหตุการณ์แบบคาบน้ำมันตกหล่นครับสองฝั่ง
แต่ไม่รู้ว่ารถคันไหนที่ทำตกอย่างนี้
ตัวผมก็อาจจะประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ
ครับผม เนี่ยค่ะ
ก็หลายคนก็บอกตรงกันว่ามีน้ำมันอยู่บนถนนจริง
คนที่ขับรถเก่งตามรถตู้ทั้งกู้ภัยที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปช่วยนะคะ
ร่างของนายเอกลักษณ์คนขับรถตู้ทางญาติก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดราชสัทธาธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ